คุณผู้ชมคะเราตามความคืบหน้ากรณีที่คู่อริเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์
ตามไล่คู่อริอีกคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะ
แล้วปรากฏว่ารถของคู่อริกลุ่มที่โดนไล่เนี่ยมันไปเสียหลัก
แล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนี่นะคะ หัวไปกระแทกกับเสาไฟฟ้า
หัวไปกระแทกกับพื้น จนกระทั่งผู้ชายอายุ สิบห้า ปีเสียชีวิต
ส่วนคนซ้อนท้ายได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
เหตุการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นตำรวจพยายามไปตาม
เนี่ยนี่เห็นไหมเสร็จปุ๊บย้อนกลับมามากระทืบเขาซ้ำอีก
ตำรวจพยายามไล่ล่าคนที่ก่อเหตุนะคะ
ล่าสุดผู้ปกครองพาผู้ก่อเหตุทั้งสามคนมามอบตัวแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดของวันที่สองมกราคม
บริเวณทางโค้งของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่นนทบุรีถนนศรีสมาน
ตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดค่ะ
แล้วผู้เสียชีวิตก็คือนายสิงหามีประเสริฐอายุสิบห้าปี
เพิ่งเปลี่ยนคำนำหน้าจากเด็กชายเป็นนายได้ไม่นานค่ะ
ส่วนอีกคนนึงอายุเท่ากันเลยค่ะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับพี่สาวของผู้ตายด้วย
พี่สาวเขาก็ยอมรับแหละเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับน้องชายเขาเนี่ยนะคะ

มักมีปัญหาทะเลาวิวาสกับวัยรุ่นหลายกลุ่มเลยในพื้นที่ปากเกร็ด
ก่อนหน้านี้เคยถูกไล่ฟันมาแล้วหนึ่งครั้งตอนนั้นรอดตายมาได้นะคะ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเพื่อนน้องชายเข้ามาเรียกที่บ้านตอนตี๓
ดึกมากตัวเองก็ไม่ได้คิดว่าจะออกไปไหนแล้วก็ออกไปข้างนอกเป็นประจำ
จนกระทั่งตีสี่ค่ะเพื่อนของน้องกลับมาบอกว่าน้องตายแล้วตอนนั้นตกใจมาก
เพราะก่อนหน้านี้สามเดือนที่แล้วเสียแม่ไปตอนนี้มาเสียน้องไปอีกคนค่ะ
น้องชายจะออกจากบ้านนะคะเธอฝันไม่ค่อยดี
แล้วก็มีเสียงคนเรียกปลุกให้ตื่นแล้วก็ตื่นขึ้นมาโพสต์เฟซบุ๊ก
ขอให้บุญที่เคยสร้างช่วยคุ้มครองภัย
จากนั้นไม่ได้เอกใจค่ะว่าจะเป็นลางบอกเหตุร้าย

เชื่อว่าเสียงที่เรียกน่าจะเป็นเสียงแม่ให้เรียกขึ้นตื่น
เธอเอกใจถ้าเธอเอกใจสักนิดก็จะยื้อน้องไว้ไม่ให้ออกไป
น้องคงไม่ตายแบบนี้ฟังเสียงพี่สาวผู้เสียชีวิตค่ะ

แล้วมีเพื่อนมาเรียกตอนตีสามกว่ายังไม่ตีสี่เลย
แล้วยายบอกว่าออกไปพักเดียวเอง
ประมาณตีสี่ครึ่งมีคนโทรมาบอกมีคนเข้ามาเรียก
คนเข้ามาเรียกว่าน้องเสียแล้วนะมาบอกอย่างนี้มาบอกเราอย่างนี้มี
มีตอนช่วงตีสองครึ่งมีคนมาเรียก
คือตอนนั้นคือไม่ได้คิดอะไรช่วงนั้น
คือแล้วก็ฝันไม่ดีฝันว่าเหมือนตัวเองหายใจไม่ออกอะไรอย่างนี้
แล้วก็ฝันมีคนมาเรียกไม่รู้ว่าแม่หรือใครมาเรียกตอนนั้นน่ะนะ
มาเรียกตอนตีสองครึ่งแต่คือไม่ได้คิดอะไร
ล่าสุดเรื่องของการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุนะคะ
ผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุทั้งสามคน
พาทั้งสามคนมามอบตัวกับตำรวจสพปากเกร็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คนแรกคือนายปียพงศ์มณฑาพงศ์อายุ ยี่สิบหก ปี
คนที่สองชื่อว่านายบอยอายุสิบหกปียังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะ
คนที่สามค่ะคำนำหน้าเป็นเด็กชาย
แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในคลิปที่เดินย้อนกลับไปกระทืบเขาซ้ำ
อายุ สิบสี่ ปีนะคะจากการสอบสวนนายปิยพงศ์เนี่ยยอมรับสารภาพบอกว่า
ขณะที่เขากับเพื่อนเป็นเพื่อนรุ่นน้องกำลังนั่งดื่มกินเหล้ากันอยู่ที่
ปากซอยใจเอื้อจังหวัดปฐุมธานีแหมตามกันข้ามจังหวัดเลยนะ ค่ะ
ตามจากปฐุมธานีค่ะมาก่อเหตุที่นนทบุรีเขาบอกว่า
ตอนที่กำลังนั่งดื่มกินกันอยู่เนี่ยผู้ตายกับคนเจ็บเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดีเขาจำได้ว่าเอ๊ะ
คนนี้เคยมีเรื่องกันมาก่อนกับเรานี่นะก็เลยขับรถไล่กวดค่ะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งขึ้นสะพานข้ามแยกสวนสมเด็จ
พวกเขาก็เลยขับรถตามมาทันจึงใช้เท้าเนี่ยถีบไปที่รถของผู้ตาย
รถของผู้ตายเสียหลักล้มลงส่วนรถของเขาก็เสียหลักเหมือนกันนะคะ
ทีนี้จากนั้นนายบอยกับเด็กชายเบียร์ก็คือคนอายุสิบหกกับสิบสี่ปีเนี่ย
ขับรถย้อนกลับมาดูแล้วลงไปเตะผู้ตายซ้ำอีก
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็พากันหลบหนีไปมาทราบข่าวดูข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยปรึกษาพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะบอกว่าอยากจะให้พาทั้งหมดมามอบตัว
แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นภาพนี้ทั้งหมดยอมมามอบตัวนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งข้อหาคือร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำคนเจ็บเพิ่มเติมด้วยค่ะ